เกมรับจำนำ
หลงจู้ปริศนาของเรา
วันนี้นะฮะไม่ธรรมดาเพราะแต่ละคนเนี่ยนะครับ

ในวงการเลยครับ พอ
เกษมคมสันนะครับ มาจำนำกับผมให้ราคาดีแน่นอน
ผมดำรงวงทองนะครับ เอามาเลยครับเพลงนี้ผมชอบ
จำได้ไหมใครเนี่ยรุ่งสุริยา
มาจำนำที่รุ่งได้ราคาดีแน่นอน

ลิขสิทธิ์เพลงยิ่งลืมยิ่งรักครับ

เพราะว่างานลิเกของฉันเนี่ยไปอยู่กับมันเยอะมากเลย
ขอหมายเลข
มีเงินรางวัลให้ถึงครึ่งแสน
ราคาจำนำจริงอยู่ที่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ สวัสดีครับ

รับเข้าสู่รายการเกมรับจำนำนะครับ
รายการที่จะสร้างความสุขและรอย

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

ไปไหนมาไหนคนเริ่มฮือฮานะ
เราแจกเยอะแจกใหญ่แจกกว่าครึ่งแสนกันเลยทีเดียว

สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ
เราทำเพื่อเอาใจแฟนๆไทยรัฐทีวีจริงๆนะ

แล้ววันนี้ใครที่จะมาเป็นแขกรับเชิญ

ไม่ใช่ ปากเนี่ยนะ
ถ้าพูดดีเนี่ยปากจะพา รวยเป็นสีอ๋อ
แต่เผอิญคนนี้พูดไม่ดี
ป้าก็เลยพาซวย

ไอ้หนุ่มทะลุดาบ โอ้ย

ถ้างั้นก็เลิกดีแล้วเว้ย

มอไซค์มือสองคันใหม่ไอ้พงกันดีกว่า
กรุบกรับกรุบกรับ

ไป ไปเด้
โอ้โหถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยเว้
ฉลองให้กับมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของไอ้พงษ์ด้วย

เฮีย เดี๋ยวเฮียจัดเด็กๆมาให้ชุ่มฉ่ำหัวใจหน่อย
เด้ ขอแบบเด็กๆเลยนะเฮีย
ได้เลย เดี๋ยวเฮียจัดให้
อ้าวเด็กๆมาดูแลพวกพี่ๆโต๊ะสี่หน่อย

เฮีย ไหนอะที่บอกว่าเด็กอะ
นี่มันเด็กกว่าแม่ฉันสองปีเองนะเนี่ย เฮ้ย

ไม่ได้ว่าอะไรเฮีย

เอาจ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลย

กูว่าเด็กที่นี่ไม่ได้กินข้าวมาจากบ้านว่ะ
มึงคิดอะไรมากวะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ถือซะว่าเลี้ยงญาติผู้ใหญ่แล้วกันว่ะ

อุ้ย

ไฟดับ อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย

ไม่ต้องกลัวจ้ะฉันมีไฟฉาย
น่ากลัวหนักกว่าเดิมอีกอะ

อากาศก็ร้อนบรรยากาศมันเสียหมดแล้ว

โอ้โห พันเก้า

มีแต่จะยกมือไหว้อะเด้

มามามา อะอะเฮีย

ไอ้เอ้ยใจเย็นโอ้โหไอ้นี่ก็พร้อมบวกเลย
อืม มึงหาว่ากูโกงใช่ไหม

สุดยอด
คนเมาไม่ใช่คนไม่ดี
คนไม่ดีคือคนไม่มีเหล้ากิน

ยาวไป ยาวไป
ยาวไปอะ ไม่

มันขี่มอเตอร์ไซค์ถือดาบตามมาว่ะ

ไอ้ชิน มึงดูมันดิ ว่ามันทำอะไรอยู่
มันแกว่งดาบ
โอ้โห แขวงดาบแล้ว

มึงจะเอาขวดไปสู้กับดาบหรือไง

พวกมึงจะเอาไงกูไม่รู้

อ้าวไอ้ยุทธ
อ้าวไอ้ยศ อ้าวโ ห ไอ้เพื่อนเลว ไอ้ ยศ
ไปแล้ว
สู้แล้วเว้ยแบบเนี้ยมึงชะลอรถจอดรถเลยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย

มาเลย โอ้ย
เขาคิดได้ยังไงเนาะเอาขวดสู้กับดาว
รับเป็นหนังจีนเลย แต่มันก็แพงไปจริงพี่เอ

เดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมอตายเพราะปากเลยเถอะเดี๋ยว

เอามาคุณชินจากพิจิตรเชิญค่ะ มาพี่ชิน สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว มากับคุณ ค่ะ
ภรรเมียของเขานะฮะสุดที่รักของเขามาด้วยครับ

สวัสดีพี่เอสวัสดีเบนพี่ชิน
พี่ชินชื่อจริงชื่อว่า อ่า

ตกลงว่าวันนั้นเนี่ยรอดมาได้ยังไง?

ไม่ได้โดนมีดแต่ไปโดนเสาไฟแทน
หมายถึงพี่ขับไป ชนเสาไฟไหน

อันนี้คือแผลจากมีดหรือจากเสาไฟ
มีดไม่ได้ฟันแต่ล้มถูกเสาไฟ

แขนหักตกน้ำมันเป็นน้ำไง

หลายเข็มมันหักเอาที่หักดีกว่าหักแล้วก็

จริงแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเป็นอยู่เบื้องหลัง
ในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยเรารู้จักกันในฐานะที่เป็นครูเพลงก็ได้
เป็นนักแต่งเพลงเพลงเยอะแยะมากมายเลยนะ
และแต่งให้กับนักร้องดังเยอะแยะมากมายเลยนะครับ

ก็ให้กับพี่อาภพรนครสวรรค์ นะครับ อืม

อภพรนี่เพลงล่าสุดเพลงไอ้นี่นี่

เพลงที่ดังและเป็นที่รู้จักเนี่ยครับ

กุ้งสุธิราชพยัคฆ์ยี่เก นะครับ
แล้วก็จะเป็นเพลงประกอบละครชาติรำชี
จะมีของชนอภิชาติก็
ของพี่เลสันติไม่กล้าจะรักนะครับ
ก็หลายๆเพลงเยอะมาก

รอพี่คือนา นะครับอืม

มันเริ่มจากการอกหักครับ นะครับอืม
ผมเป็นคนที่แบบหล่อมาก

คำนี้ต้องให้คนอื่นพูด
พี่นี่มั่นมาก มั่นมาก
ก็คือตอนแรกเนี่ยเราแต่งเพลงเพราะเราอกหัก ครับ
แต่ว่าพี่ชินเข้ามาในวงการแต่งเพลงได้ยังไงคะ?

แล้วว่าจะมีครูเพลงคืออาเชิดศักดิ์เปลี่ยนสี

คราวนี้แบบทำไมเพลงมันโบราณจังอะ

เราก็บอกว่าสักวันจะต้องแต่งให้เป็น

อ่าก็ไปเรียนเลยเรียนแต่งเรียนอะไรเรียบร้อย

ก็เลยไปเสนอค่ายค่ายเขาก็เลือกไปก็เริ่มจากจุด
นั้นผมแต่งไว้เพลงหนึ่งในในเพลงนั้นน่ะ จะมีแฟนเก่าทั้งหมดเลย อันนั้นขายไปป่ะ อาขายไปแล้วแต่ร้องได้คิดถึง
อ๋ออันนั้นขายไปป่ะ
เรือเฟอร์รี่เที่ยวเกาะพีพีครานั้น
คิดถึงน้องมนคนงามอุบลทุกวัน

นะครับจะมีหลายคนแต่ผมจะสอดแทรก
คือเอาเมียปัจจุบันใส่ไปสักนิดนึง

กัน ไม่เคยบอก เราก็ดีใจว่าเอาชื่อเราใส่
แต่คนอื่นนึกว่าแบบเป็นผู้หญิงทั่วไป
สมมุติไป สมมุติ ที่ไหนได้เพิ่งรู้วันนี้ แต่

เบน เราประสบความสำเร็จแล้วว่ะ ทำไมอะ?
ครอบครัวเขาอยู่ดีๆเขาเริ่มร้าวฉาน
อ๋อเอาอีกสักนิดไหม สักนิดหนึ่ง

ไม่เคยเลยครับคนนี้ไม่เคยมีแต่แฟนเก่า

อุ้ยพี่มนต์ พี่มนต์เป็นผมผมไม่ยอมเลยนะ เอาแล้ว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
หัวใจยังมั่นเสมอ หลายสิ่งที่เจอ แต่เธอก็ยังต้องทน
ท่อนเดียวที่ร้องอะดูภรรยา
เมื่อกี้แค่พูดแค่ขอบคุณสวรรค์ปุ๊บพี่มนต์แบบว่าน้ำตาลื้นแล้วอะพี่เอ
ท่อน สองนะ ขอบคุณจริงๆที่ไม่เคยทิ้งหัวใจ ทันทีเลยอะ
จะหนักเพียงไหนทนได้กับความยากจน
วันนี้มีเธอพบเจอสิ่งใดไม่สนจะสู้ดิ้นรนจะทนทำเพื่อน้องนาง

รู้สึกแบบที่เขาร้องออกมาก็คือแบบที่เราสู้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีทั้งทุกข์สุขอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยเพราะว่าเรา
อยู่กับเขามาอะไรอย่างเงี้ย ผ่านอะไรมาเยอะมาก
ก็วันนี้ก็เลยแต่งเป็นของขวัญให้กับเขา

ได้ได้เลยครับได้เลยครับยินดีเลยครับ

เดี๋ยวผมร้องถ่ายทอดอารมณ์นี้ให้นะครับ ยินดีมาก
ไม่ทำให้พี่ผิดหวังผมจะตั้งใจ
ชินวันนี้ที่มารายการของเราอยากได้เงินไปทำอะไรครับ
อยากได้เงินไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับ

แฟนผมเนี่ยเขย่าทีทีละสามสี่ตะกร้อ

ลิขสิทธิ์เพลงยิ่งลืมยิ่งรักครับ
อยากลืมเท่าไรทำไมยิ่งรัก
วันนั้นใจยังเจ็บหนัก

พี่แกก็เลยเอาเพลง ยิ่งลืมยิ่งรักมาจำนำมันซะเลย
แฟนเพลงลูกทุ่งน่าจะคุ้นหูกันอยู่บ้างนะครับ
ซึ่งผู้ที่ขับร้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
อาสันติดวงสว่างนั่นเอง
เพลงนี้พี่ชินแต่งเอาไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
แต่วันนี้ใจกล้าเอามาจำนำ
ระวังจะน้ำตาตกในนะครับ
ถ้าไถ่ไม่สำเร็จ
แล้วก็มาถ่ายทอดโดยพี่เลสันติดวงสว่างของเรา
แต่ต้องถามเลยว่าคุณ

ชื่อไม่ ตรงอะ คุณชินคุณกลับ ไปบ้านเชิญเดินกลับไปพิจิตร

ชื่อเพลงเก่าจะเป็นยิ่งลืมยิ่งรัก

นะครับผมก็เลยเปลี่ยนว่าอยากลืมทั้งที่ยังรัก

ซื้อกันประมาณนี้ เพราะนะ ใช่ เพลงนี้เพราะ

แล้ววันนี้นะฮะบอกเลยนะครับ
หลงจู้ปริศนาของเราไม่ธรรมดา

ระดับตัวพ่อในวงการเลยครับ
ใช่ เป็นหลงจู้ที่แบบพิเศษจริง ๆ แล้วก็คัดสรรมาให้โดยเฉพาะเลย
แต่ว่า สาม ท่านนี้นะคะ ให้ราคาจำนำไม่เท่ากัน
ถ้าพี่ชินเลือกคนไหน พี่ชินก็ได้ราคาจำนำเท่านั้น
กลับบ้านไปเลย ครับ พร้อมที่จะเจอหลงจู้กันหรือยังล่ะ พร้อมแล้ว
แม่ โด่งใหญ่เอาลิขสิทธิ์เพลงมาสักขนาดนี้
ทางรายการก็ต้องเล่นใหญ่กลับคืนไปบ้างละครับ
เราเลยไปเชิญระดับตัวพ่อของวงการเพลงลูกทุ่ง
มาให้ราคาจำนำกันซะเลย
บอกเลย ดีกรีไม่ธรรมดาทั้งนั้น
แต่ใครหนา จะป๋ากว่ากัน
มาฟังคำโฆษณาของพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่ชิน ผมเกษมคมสันนะครับ
เพลงยิ่งลืมยิ่งรักนี่ผมชอบมาก
เพราะว่าหนึ่งสนิทกับคนร้องนะครับ
นั่นก็คือพี่เรสันติดวงสว่าง

พี่เรเขาร้องเพลงเนี่ยผมชอบมาก

อยากลืมเท่าไรทำไมยิ่งรัก
วันนั้นจะยังเจ็บหนัก
เสียหลักถูกหญิงทิ้ง ไป
มาจำนำกับผมให้ราคาดีแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับ

ผมจะให้ราคาดีแน่นอน
ตอนเขียนเพลงนี้น่ะอกหักใช่ไหมล่ะ

นักร้องลูกทุ่งเพลงหวานเหมือนกันนะ

เออเป็นไงคะ
คุณดำรงคุณรู้ข้อมูลจริง

ผมให้แบ่งให้หนึ่งห้องไปอีกอีกห้องนึงจะเหลือสองห้อง อะ
แต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวดูนะ

จำได้ไหมใครเนี่ยรุ่งสุริยา

ที่อาจารย์แต่งเพลงแชร์การ์ดผ่านเฟซนะครับ
ให้ผมกับน้องแพรวไพลินนะฮะ

แล้วก็หลากหลายสไตล์นะให้อาจารย์แต่งให้

มีฝีมือคนหนึ่งทีเดียวนะครับอาจารย์ชินชลวัน

นี่ครับ อาจารย์อย่าเอาไปไหน
มาจำนำที่นี่เอามาไว้ที่นี่

คนนี้เลยครับรุ่งสุริยานะอาจารย์นะ

มาจำนำที่รุ่งได้ราคาดีแน่นอน
ยังไงคะคนนี้ คุณลุงสุริยา
พี่รุ่งเป็นไงคะ อย่างน้อย

น่าจะให้แพงกว่า

ราคาจำนำสูงสุดเลยนะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ตอนนี้เทใจไปด้านไหนดีคะ?

เทใจไปรุ่งสุริยา

ตลอดเลย โอ้นี่เขาเทไปทางพี่ลุงทั้งคู่เลยนะ ใช่

ไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรน้อยไม่เป็นไร

ผมคิดเพลงละสามหมื่นบาท มา เอาที่ ถือว่าหลอกผมนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เลือกหลงจู้ปริศนา หมายเลขไหนดีครับ ขอหมายเลขสามครับ เขารักพี่ลุงมากเลยนะเขาก็เทใจ

สุดท้ายเลยพี่ลูก หมายเลขหนึ่งดีกว่า ดูหมายเลขไหนก่อนดีเบนซ์ มาดูหมายเลขหนึ่งกันครับหลงจู้เกษมคมสันครับ สำหรับลิขสิทธิ์เพลงยิ่งลืมยิ่งรักผมชอบคนร้องด้วยเอาไปเลย หกพันห้าร้อย บาท แสดงว่าไม่ใช่สูงสุด ไม่ใช่

ถ้าเขารักพี่รุ่งเราก็ต้องให้เขาดูพี่รุ่งเลยแหละน้องเบ้น
ดูเลยนะ เอาจัดมาเลยพี่ลุง ดูเลย
สำหรับเพลงยิ่งลืมยิ่งรักนี่นะครับ
เป็นเพลงหวานซึ้งกินใจต้องบอกว่าสุดยอด
แล้วเคยถ่ายทอดด้วยเจ้าพ่อเพลงหวาน

ดูกิริยาท่าทางแล้วน่าจะให้แพงกว่า

โดนแน่ๆสามหมื่น
แปดพัน คุณคะ
เราไปดูดีกว่าว่าพี่ดำรงเขาให้ราคานี้จริงหรือเปล่า

เพลงยิ่งลืมยิ่งรักเนี่ยผมฟังหลายเที่ยวแล้ว
ฟังจนแบบโอ้โหมันโดนใจอะ
เอาไปเลยพี่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ปักใจรักพี่รุ่ง จนลืมป่าดำรงไปซะได้
แต่ใจพี่ชินก็คงไม่เจ็บหนักล่ะครับ
เพราะ แปดพัน บาทก็ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะเนี่ย
อยากลืมเท่าไรทำไมยิ่งรัก
วันนั้นใจยังเจ็บหนัก

เพราะว่ามีผลต่อการเล่นเกมต่อไป

พอใจไหมกับราคาจำนำนี้อยู่ที่ แปดพัน บาท
พอใจไหมครับ ถ้าพี่ชินพอใจแล้วขอเชิญจำนำครับ พอใจครับ
รับจำนำ
และตอนนี้นะคะพี่ชินนะคะมีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋า แปดพัน บา
แต่ว่า แปดพัน นี่ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าจะมีสิทธิ์สะสมเงินจำนำเพิ่มอีกนะคะ
เพราะว่ากติกาของเราโอ้โห เบิ้ลเป็นสองเท่าตลอดตลอดเลย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับเกมรับจำนำห้ามพลาดค่ะ
แต่นักร้องลูกทุ่งบางทีมันก็ต้องมีเหมือนโซโลแกนนะเนาะ

นักร้องเหม็นเบ้นพร

นักร้องลูกทุ่งคนใดเอาชื่อเพื่อนมาตั้งเป็นชื่อในวงการของตัวเอง
เกมรับจำนำ
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับในช่วงไถ่ของ
กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวน สาม ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่กับผู้จำนำของเราก็คือพี่ชินนั่นเองนะคะ อืม
ซึ่งได้เอาลิขสิทธิ์เพลงยิ่งลืมยิ่งรักเนี่ยมาจำนำกับเรา
แล้วเมื่อตะกี้นี้นะ รับเงินจำนำจากหลงจู๊ปริศนาไปแล้ว แปดพัน บาอืม

ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งมูลค่า แปดพัน บาทครับ
วีรกรรมที่เอามาเล่าเนี่ยเขาเยอะมากเลยนะ
โอ้โหเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เราขอเป็นเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับความเมาได้ไหมคะ
วีรกรรมตอนเมานี่มีแบบของหายหรือโดนขโมยของไหมคะ?
ไม่มีนะครับเพราะมันไม่มีอะไร จะหายเลยอะ ไม่เคย โดนขโมย
เงินทองไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง

ตอนที่แต่งงานกันเนี่ยเพื่อนไปเที่ยวผับ
ผมก็ปิดโทรศัพท์เที่ยวเต้นปล่อยผมอย่างกับเสกโลโซเลย
ไปเรื่อยคือติดลมใครชวนไม่ได้เป็นคนใจง่าย

โถ พี่เมียก็ให้ไปเนาะพี่เมียเนาะ
ที่เราพูดเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับความเมาเนี่ยของคนดังคนหนึ่ง นะฮะ ค่ะ
เมาแล้วก็โดนขโมยของจน ปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังโดนเมาส์กันอยู่ไม่ขาดเลยนะฮะอืม

นางเมลีขี้เมา มันเป็นที่มาของคำถามไถ่ของข้อที่หนึ่ง

ลีเมาแล้วโดนขโมยอะไร ข้อหนึ่ง ลูกชายข้อสองลูกตาข้อสามลูกกรอก รู้จักนางเมลีใช่ไหม

เมรีไม่มี ผัว ใช่ไหม เออพี่ มนต์บอก ไม่มี มี

ไม่ใช่ไม่มีเฉยนะสะบัดขาแล้วด้วย

นางเมรีมีผัวแต่ไม่มีลูกเหรอ?

เมรีจะไปควักลูกตาเขาหรือเปล่า

ไม่มีลูกจะลูกกอกที่ไหนมา อ่า

ขอตอบครับเอาลูกตาครับ
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองลูกตาค่ะ

พี่ชินแกก็เลยตอบแบบเมาๆไปแล้วครับ
เคยได้ยินแว่วๆมาว่าเรื่องนางสิบสองมีการควักลูกตา
แกก็เลยตอบลูกตามันซะเลย
ลูกตาที่นางเมรีโดนขโมย

แต่เป็นลูกตาของนางสิบสอง
นางเมรีเป็นลูกนางยักษ์ที่มีความแค้นกับนาง สิบสอง

ของนางสิบสองและนำไปฝากไว้ที่เมรี

พระรถเสนลูกชายของนางสิบสอง
ก็ได้เดินทางไปหานางเมรี

เพื่อขโมยลูกตากลับคืนมาให้กับนางสิบสองครับ

เพิ่มอีก แปดพัน เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ

ยังสามารถถ่ายของได้สำเร็จด้วยนะครับ
ค่ะแหมฉันก็จะไม่ได้อะสิลิขสิทธิ์เพลงนะ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองครับ
จริงๆอะเบนได้ยินชื่อนักร้องลูกทุ่ง
ส่วนใหญ่แล้วเป็นชื่อที่แต่งขึ้นใหม่ใช่ไหมพี่?
ใช่เหมือนนามปากกาอย่างนี้

นะครับของพี่เนี่ยนะมันมีที่มาไงก็คือเอาชัยยาสุริยันกับมิตรชัยบัญชามาตั้ง

ใช้ทั้งลิเกแล้วก็นักร้อง
แต่นักร้องลูกทุ่งอะบางทีมันก็ต้องมีเหมือนสโลแกนนะเนาะ และ ใช่
เขาจะดูจากบุคลิกลักษณะเนาะ

ชื่อเบนซ์ ก็ใช้ปกติเนาะ

นักร้องจะเอาชื่อคนดังบ้าง
สถานที่เกิดบ้างมาตุภูมิ ค่ะ
หรือว่าคำเก๋มาใช้อย่างนี้

เขายืมเอาชื่อเพื่อนเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเขาซะงั้น

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า

เอาชื่อเพื่อนมาตั้งเป็นชื่อในวงการของตัวเอง

ภาพรนครสวรรค์

แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรุ่งสุริยา

โรงงานมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็ไปประกวดร้องเพลงอะไร ใช่
สักอย่างนี่แน่แต่ชื่อ ดั้งเดิม พี่พี่ สุแกชื่อชิมสอนนาใช่ไหม อ่า
สุนารีราชสีมา เออตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะข้อสามนะคะสุ
ถ้าข้อนี้พลาดแล้วถ่ายของไม่สำเร็จ

ถ้าพลาดถือว่าผมรู้ไม่จริง

นะครับ แต่คิดว่าไม่พลาด

เพราะฉะนั้นสุนารีราชศรีมา คือ

พี่ชินแกมั่นใจสักขนาดนี้
แล้วของจำนำจะหลุดมือไปไหนเสีย

ตกม้าตายมาหลายคนแล้วเพ่
ถูกค่ะ

สุนารีราชศรีมาพี่สุเนี่ย
ชื่อจริงก็คือทิมสอนนานั่นแหละครับ

นั่นแหละเพื่อนที่โรงงานชื่อสุนารี

ฉันก็เลยเอามาตั้งเป็นสุนารีราชศรีมา

รับเงินเรื่องวัศสองไป๑๖๐๐๐บาท

ไถ่ของสำเร็จ
ลิขสิทธิ์เพลงกลับไปแล้วรู้สึกไงบ้างพี่ชิน

มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
มีมูลค่า สามหมื่นสองพัน บาทครับ
พี่ชินกับพี่มนต์ชอบกินอาหารซีฟู้ดไหมคะ?
เคยทานครับแต่ก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แล้วทานกุ้งไหมคะ เขาบอกว่า พี่เอเขาแพ้กุ้ง ทาน ทานครับ
ไม่ได้แพ้ พี่ไม่ชอบกุ้งทำไม?
เพราะว่ามีกุ้งต้องไม่มีเอ ทำไมอะ เพราะว่างานลิเกของฉันเนี่ยไปอยู่กับมันเยอะมากเลย
ปลาหมึกกินไหมคะปลาหมึก ทานครับ ทาน
ไข่ปลาหมึก ก็ก็กินได้แต่ไม่ชอบเท่าไหร่ ส่วนตัวหนูนี่ชอบมาก ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว ร้อนเลยอะ คำถามของเราเนี่ย
ถามว่า ไข่ปลาหมึกแท้จริงแล้วคือส่วนใด
ของปลาหมึก ข้อหนึ่งกระเพาะข้อสองตับ ข้อสามอัณฑะ รู้ไหมคะ ทุกวันที่กินนี่ไม่ใช่ไข่มันเหรอมันคือส่วนอื่นเหรอเนี่ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ ก็ หน้าตามันเหมือนกันไงคิดว่าเป็นส่วนไหนดีคะ วิเคราะห์ให้ หนูหน่อย ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นแบบไข่ปลาใช่ไหม เหมือน ไข่ปลาที่มัน วิเคราะห์ไปพี่ พูดไป พูดออกมาเลย หนึ่ง กระเพาะคงไม่ใช่เนาะกระเพาะมันก็
ต้องเอาไว้ใส่ข้าวใส่อาหารอยู่แล้วมันคงไม่ใกล้เคียงกันขนาดนั้นนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ อ๋อ
ใช่ ตับนี่ยิ่งไปยากใหญ่เลย น่าจะไม่ใช่ค่ะ ตับมันก็นิดเดียวอะ เนาะมันเล็กเนาะ ตับอันเล็กๆ นางกินเหล้า
เยอะหรือเปล่าตับโต ค่ะ อันทะฮะ อะไรนะเออไม่ทราบมันเกี่ยว อะไร อันทะ มันใกล้เคียงส่วนตูดที่สุด เพราะ ฉะนั้นเหมือนไข่
มันต้องออกมาแถวแถวนั้นแน่นอน
มันก็ต้องอยู่ในช่วงล่างนะครับของผมก็ยังอยู่ช่วงล่าง

คำถามข้อนี้มีมูลค่าถึง สามหมื่นสองพัน บาท

แม่อร่อยไหมแม่
แม่ชอบ แม่ชอบเหรอครับ
ผมเห็นแม่กินทีละเยอะด้วยค่ะแม่

ไม่ใช่ไข่ของมันอย่างที่เราเข้าใจกัน
จริงนะครับมันคืออวัยวะส่วนหนึ่งของปลาหมึกนั่นเอง
ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยก็จะคืออันทะ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็จะคือรังไข่
เราสรุปเงินรางวัลสะสมก่อนนะคะ

มีเงินสะสม สามหมื่นสองพัน บาท

ได้เงินจำนำไปอีก แปดพัน บาท
ตอนนี้พี่ชินมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว

เพราะว่าแจ็คพอตของเราจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
มีเงินรางวัลให้ถึงครึ่งแสน

และนี่ก็คือของจำนำโชคนะครับ
ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แน่นอน นะครับ ค่ะ อืมอืม
ลองเอาเลขสี่แทนเลขหก

กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำนะครับ

มีเงินสะสมอยู่ที่

เพราะเราไม่มีเราปลาหลอกเอาไปจำนำหมดเลยตัว

เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ชินลองเป็นหลงจู้ดูบ้าง
คอยตีราคานู่นนี่นั่น นะเพราะว่ากติกาแจ็คพอตของเราเป็นกติกาใหม่แล้วนะคะ

แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ

ใช้งานดียังให้เสียงกังวาน

คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเอาไปจำนำ
จะได้ราคาเท่าไหร่
และนี่ก็คือของจำนำโชคนะครับ

คือมันเรียกว่าเป็นของโบราณดีไหม?

มีคนที่อยากจะเก็บสะสมอะไรพวกนี้นะครับ

มันเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาจากญี่ปุ่น

ซึ่งต้องบอกว่าสภาพการใช้งานนี่คือ

แต่ว่านานแล้วนะครับเคยเห็นค่ะ

หมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรน่าจะมีนะครับ

แล้วคิดว่าราคาจำนำของเจ้าเครื่องนี้
น่าจะเป็น ไม่เกินหลักหมื่น

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญทายราคาจำนำครับ
ทางรายการได้นำเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี้
ไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านของเก่า
ตีราคาจำนำให้ และเราก็เอาราคาจำนำที่ได้มาสลับตำแหน่ง เพียงพี่ชิน
ขที่ทางรายการให้ได้ถูกต้อง ก็รับไปเลย ห้าหมื่น บาท

แปลว่านะคะราคาที่จะต่ำที่สุดนะ

สูงสุดเลยก็คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท
คราวนี้อยู่ที่พี่ชินแล้วว่าพี่ชินจะสลับเลขยังไง

ก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แน่นอน ค่ะ
นะครับ ถ้าต่ำกว่าหกมันก็จะจะ ต่ำไปไหมเนาะ นะครับ
คือรู้สึกว่า สี่พัน มันน้อยไป
คือเครื่องนี้หายากมากนะครับ

หลัก หน่วยเป็น ศูนย์อะลอง ดูนะ เป็นศูนย์ค่ะพ่อคิดว่าเป็นศูนย์ แน่นอน นะ

พี่มนต์ ว่าพี่มนต์ยังขมวดคิ้วอยู่เลยอะหรือว่า

ลองเอาเลขสี่แทนเลขหก

อะ โอเค ตามใจ เธอ ลอง ดูนะ
ถ้าเกิดตอบถูกทุกตัวนะ
เอาละฮะถึงเวลายืนยันแล้วครับว่า
พี่ชินคิดว่าราคาจำนำนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ

ยืนยันเลขมาแล้วนะ คือ
หรือราคา สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เรามาดูของจำนำโชคชิ้นนี้ว่าราคาจำนำจริงอยู่ที่
พี่ชินกับภรรยาทายราคาจำนำว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงอายุ สามสิบ ปี
น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
จะเดาใจหลงจู้ผู้ตีราคาได้ถูกต้อง
และคว้าเงิน ห้าหมื่น บาทไปได้หรือไม่
มาลุ้นกันครับ ศูนย์ศูนย์เย้ เฮ้ย สี่สี่สี่สี่สี่สี่

ถูกถูก

ถูกถูกถูกถูก
ก
เลขราคาจำนำโชคนะคะอยู่ที่ศูนย์
แต่ว่าราคาจำนำที่ทายเอาไว้นะ
เดียวเองอะเสียดายจังเลยอะ ไป เสียดายอะสิ
ดูก่อนสิว่าราคาของหลงจู้ตัวจริงอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ

ให้ระบบเสียงที่ค่อนข้างเต็ม

รุ่นนี้แบบนี้เรารับจำนำอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทครับ

สี่หมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญที่สุดคือ
ไถ่ของสำเร็จ

แล้วก็ได้เงินไปอีกนะเกือบห้าหมื่นในวันนี้นะครับ

ไปไม่น้อยเลยนะ พี่ชินเงินจำนวนนี้พี่จะไปทำอะไรก่อน ใช่ ครับผม
อ่าว่าจะไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

ครับและถ้าเกิดว่าใครที่สนใจในเรื่องของบทเพลง

วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชินและภรรยามากนะคะ

ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบคุณครับ

คุณพ่อคุณแม่ครับจัดหนักจัดเต็มจริงนะครับ
กับเงินรางวัลแบบจุกจริง

ก็เพื่อเอาใจแฟนไทยรัฐที่น่ารักของเรา

ชยามิชัยและเบ้นพรชิตาลาไปก่อน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ

พอเปิดมาก็ต้องพังงะเลยพี่จ๋า

ทั้งงูเห่าหมาเห่าอะไรหนูก็เจอมากันหมด
เรามีวิธีต่อสู้กับหมาไหมคะ

บางทีนะเสาไฟมันอยู่สูง

ส่วนส่วนมากเขาจะให้เป็นหนูเป็นคนขึ้นค่ะ

เพราะว่ามันมีโอกาสไฟช็อตได้ครับ